ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงทุกๆวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาล

เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะมีการประกาศอีกแล้ว

หลังจากถูกหลอกให้ซื้อลอตเตอรี่ราคาถูกกว่ากองสลาก
ขณะที่ผู้ชักชวนนั้นเข้าเจรจาขอจ่ายคืนเพียงแค่ร้อยละสิบ

ยืนยันว่ายังไงก็ตามต้องเอาผิดกับเรื่องนี้ให้ได้

ตำบลวังยาวตำบลโพนสูงตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับไปเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรโคกงาม
บอกว่าถูกนางสาวรัญญาวังคีรีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวบ้านโพนสว่างตำบลวังสาวอำเภอด่านซ้ายโกงลอตเตอรี่
ความเสียหายในเบื้องต้นเนี่ยร่วม ห้าสิบ ล้านบาทนะครับผู้เสียหายที่ยังไม่เปิดเผยตัวอีกหลายสิบคน
ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท รวมแล้วความเสียหายตัวเลขกลมๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยล้านบาทครับ
โดยชาวบ้านนั้นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีคนมาชักชวนชาวบ้านให้ลงทุนซื้อลอตเตอรี่ในราคาต่ำกว่ากองสลาก
จะตกอยู่ที่ใบละประมาณ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด บาทนะครับ จากราคาที่กองสลากขายใบละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
ชาวบ้านก็ตัดสินใจร่วมลงทุนด้วยตั้งแต่ช่วงต้นปี ตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยแรกๆไม่มีปัญหาครับ
กระทั่งงวดล่าสุดหลายคนเริ่มมั่นใจก็ลงทุนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ลอตเตอรี่นะครับ
เงินก็จ่ายไปแล้วด้วย ขณะที่นางสาววรัญญานั้นพร้อมด้วยทนายความส่วนตัวแล้วก็ญาติขอเจรจากับตัวแทนผู้เสียหาย สาม คน
ภายในห้องพนักงานสอบสวน บอกว่ายอมชดใช้ให้แก่ผู้เสียหายร้อยละสิบของยอดเงิน
ก็แบ่งให้หุ้นส่วนนะครับมีภรรยาของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอด่านซ้ายแล้วก็มีลูกพี่อีกคนไม่สามารถเปิดเผยได้
แต่ว่าผู้เสียหายทั้งหมดบอกไม่ยอมครับ ยืนยันว่าขอแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
แม้จะพยายามเจรจารอบสองสุดท้ายก็ไม่เป็นผลตำรวจจึงให้ผู้เสียหายที่มีหลักฐานพร้อมเข้าแจ้งความก่อน สิบเจ็ด คน
โดยสอบปากคำรวบรวมหลักฐานเอาไว้ ส่วนนางสาววรัญญานั้นตำรวจสอบปากคำแล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ
ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็ออกหมายเรียกอีก สอง ครั้ง หากไม่มาจะออกหมายจับ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังภรรยาของผู้อำนวยการโรงเรียนที่นางสาววรัญญาอ้างถึง เบื้องต้นนั้นก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ